คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมดิฉันต้องวิ่งตากฝนมานะคะ
เพราะว่าฝนเนี่ยตกหนักเหลือเกินค่ะยิ่งในเฉพาะช่วงนี้นะคะ
ฝนที่ตกหนักแบบนี้กระทบการสัญจรก่อนช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์แน่นอนค่ะ
ซึ่งสาเหตุปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกในประเทศไทยนะคะ
เกิดจากร่องมรสุมค่ะที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศ
ประกอบกับมรสุมฝนประจำฤดูนะคะบริเวณภาคใต้ที่ยังคงปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะแบบนี้ค่ะทำให้ตอนกลางของประเทศเรานะคะ
จะมีฝนตกมากเป็นพิเศษค่ะคุณผู้ชมภาคกลางเนี่ยตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ในขณะที่ภาคอีสานเนี่ยตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะในขณะที่สถานการณ์คลื่น
ถ้าบริเวณไหนนะคะเป็นสีฟ้าเข้มแบบนี้
คลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะเพราะว่าเป็นบริเวณที่ฝนตก
เพราะฉะนั้นต้องระวังกันด้วยถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนนะคะ
ที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่รุ่มต่ำระวังภัยจากฝนและอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากค่ะ
คุณผู้ชมที่ประเทศไทยฝนตกหนักขนาดนี้ที่ลอนดอนนะคะตกหนักไม่แพ้กัน
ฉันต้องขอย่องย่องหลบฝนไปลอนดอนค่ะคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่คลองที่ไหน
แต่เป็นถนนกลางกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ตกหนึ่งวันเนี่ยเทียบเท่ากับปริมาณฝนทั้งเดือนค่ะเพราะฉะนั้นระบายน้ำไม่ทันแน่นอนนะคะ
รถจมครึ่งคันแบบนี้ค่ะเอาใจช่วยทั้งประเทศไทยและก็ลอนดอนนะคะ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ